อยู่ที่ข่าวเกี่ยวกับรถบนท้องถนน
แต่ชาวเน็ตเขาดูแล้วเรื่องนี้
ไม่น่ามันจะมีอะไร นอกจากคำว่าอืมค่ะ

คือคันนี้เขาขับมาดี
ก็แบบประมาณว่าถูกหาว่ารถแรงใช่ไหม
มั้งขับมาปาดหน้าเปิดประตูลงมาหาเรื่องนะครับ
ถ้าฟังเสียงเหมือนเหมือนมีเสียง
มีเสียง ตุบตับสักสองครั้งได้ไหม
จากนั้นคนขับรถเก๋งสีขาวเขาก็กลับไปที่รถ

ใจความก็คือหมั่นไส้ที่รถของเจ้าของคลิปเนี่ยแรง

แม้ว่าเจ้าของคลิปจะถูกทำร้ายนะครับ
แต่ก็ไม่รับคำท้าสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป คลิปคลิปนี้เพจดังเอามาโพสต์เอาไว้
ไม่ควรใช้กำลังใช้ความรุนแรงกัน

ปาดทำร้ายร่างกายมันทำให้มีคดีตามมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสุขุมวิทย์แถวสัตหีบ

คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้บอกว่าดูจากคลิปแล้ว
คันติดกล้องเขาก็ขับของเขามาดี
แบบนี้เขาไม่เรียกนักเลงเขาเรียกอันทภาณ
บางคนบอกว่ารถแรงไม่สู้เขาก็คงน้อยใจแหละ
นี่ชาวเน็ตเขามองแบบนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้
มันมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่านะฮะ